เกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันบ้างนะครับ
เขาบอกโอ้โหทั้งเจรจาทั้งเกลี้ยกล่อม
และพยายามจับตัวอยู่นานหลายชั่วโมง
เพราะว่าเมื่อคืนนี้มีชายวัยสี่สิบปีเนี่ย
บุกเข้าไปซ่อนตัวอยู่ภายในร้านขายรถจักรยานยนต์นะครับ

ทีนี้ตอนเช้าเจ้าของร้านมาเปิดกล้องวงจรปิดในการตรวจสอบ
ก็เห็นยังมีผู้ชายคนหนึ่งมาซ่อนตัวอยู่ในร้านอยู่เลย

ให้ตำรวจเข้ามาจับกลุ่ม
ทีนี้แหละครับวินาทีที่ตำรวจเข้ามาจับกลุ่มเนี่ย

ไปคุยเสร็จแล้วก็กลับ
มาเท่านั้นแหละ ฮะ โมไม่มีใครทำอะไรโมหรอกรับรองได้เร็ว
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ยุทธวิธีทั้งเบาทั้งหนัก

หลายชั่วโมงนะฮะในการที่จะจับกลุ่มนายโมเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้นะครับเข้าไปแอบซ่อนตัวอยู่ในร้านขายรถจักรยานยนต์
ตั้งแต่ข้ามคืนมาจนกระทั่งเช้า
แล้วก็เจ้าหน้าที่มาควบคุมสถานการณ์นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามเกลี้ยกล่อมพอมีสัญญาณที่จะสามารถเข้าไปจับกลุ่มได้

กรูเข้าไปเพื่อจะเข้าจับกลุ่มตัวนายโม
หรือว่านายธนวัฒน์ลิ้มทองอายุสี่สิบปี
แต่ที่เห็นเหมือนจะจับได้ใช่ไหม

จับไม่ได้นะครับไม่ได้เพราะนายโมเนี่ยวิ่งหนีขึ้นไปบนหลัง

และที่กำแพงบ้านข้างล่างก็ดักบนดักล่าง
โดยแต่ละคนก็มีอุปกรณ์ป้องกันตัว
โดยเฉพาะไม้ยาวที่เป็นไม้งามเนี่ยนะครับ

เจ้าหน้าที่อีกส่วนก็พยายามชวนพูดคุยเกลี้ยกล่อม
คุยกันหลายชั่วโมงไม่เป็นผล
นายโมก็ย้ายที่ไปหลบซ่อนอยู่บนหลังคาร้านขายรถจักรยานยนต์
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีแผนสำรองอีกนะฮะ
นำรถกระเช้ามาส่งคนขึ้นไปเจรจา
คุยกันแบบนี้คุณกี่ชั่วโมงรู้ไหมฮะ

นานมากคือเอาจริงคุยจนอ่อนแรงเลย

นายโมบอกว่าต้องการเจอญาติสองคนเท่านั้น
แต่เจ้าหน้าที่ติดต่อยาดคนที่นายโมอยากเจอติดต่อไม่ได้เลย
ให้ญาติคนอื่นมาพูดแทนแต่นายโมก็ไม่ยอมลงมา
จนนายโมเนี่ยเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับขอน้ำดื่มจากเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่จึงโยนขวดน้ำไปให้และโยนไปได้จังหวะพอดีเลยคือตอนโยนเนี่ยโยนไปโดนมีดอิโต้หลุดจากมือ
ของนายโมพอไม่มีมีดนะครับนายโมก็ย้ายมานั่งริมหลังคา

เจ้าหน้าที่ก็ต้องชิงจังหวะอาศัยความเร็ว
ในการเข้าตะครุบตัวนายโมช่วยเหลือไว้ได้สำเร็จนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านขายรถจักรยานยนต์ในซอย

และเจ้าของร้านมาเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดในช่วงเช้า
ว่ายังมีคนอยู่ในร้านมีชายแปลกหน้าอยู่ในร้าน
ก็เลยโทรเรียกตำรวจให้มาจับกลุ่มตัวนะครับ
หลังจากจับตัวนายโมลงมาได้
นายโมหรือนายธนวัฒน์ให้การนะครับว่าที่บุกรุกเข้าไปในร้านดีทีอู่ทองขายจักรยานยนต์เนี่ย คือต้องการจะไปดูโฉนดที่ญาติพี่น้องขายไป ขายให้กับเจ้าของร้านนี้ว่าเป็นโฉ
ของบ้านตัวเขาจริงหรือไม่
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาขอโทษทุกคนนะครับ

จากนั้นได้เดินไปจับไม้จับมือกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าชาร์จจับกลุ่ม
ก่อนจะถูกควบคุมตัวไปดำเนินคดีในข้อหาบุกรุกในยามวิการต่อไป
แต่ทีนี้เรื่องสาเหตุที่เขาบุกเข้าไป
จะไปดูโฉนดที่ดินของเขาที่ถูกเอามาขาย

ว่าเป็นการขายอย่างถูกต้องหรือไม่
หรือว่าใช่โฉนดที่ดินของเขาหรือเปล่านะครับ